คุณผู้ชมค่ะเรามาที่เรื่องตัวเลขกันมางดีกว่านะ
ฉันเนี่ยคำนวณโอ้โหแทบจะเสียศูนย์เลยทีเดียวนะคะ
มาตามนัดก่อนวันหวยออกคุณผู้ชมค่ะ
นักเสี่ยงโชคทั้งหลายจ๋าใครที่กำลังจะส่องเลขเด็ดเจ้าพ่อเจ้าแม่คนบันเทิง
เราได้รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมแล้วนะคะมีใครบ้างเดี๋ยวมาดูกันหน่อยค่ะ
เจ้าเก่าปังบ้างแป๊กบ้างต้องพี่คนนี้ค่ะมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะ
รอบนี้บอกใบ้เลขสวยเยอะเลยนะคะ
เลขสองก็ดีนะเฮ้ยเลขห้าก็เด็ดอะ
เดี๋ยวมาทุกเลขเลยป่ะ นะคะ
จับคู่มาให้อีกเรียบร้อยเลยนะคะ
แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการเสี่ยงโชคกันด้วยนะ

เลือกพอสนุกค่ะขำลอตเตอรี่เอาสักใบสองใบพอนะคะ
มาต่อที่อีกคนนึงค่ะนี่ก็ไม่ได้จงใจใบ้นะ
แต่เชื่อเลยว่าแฟนอาจจะลองเสี่ยงดวงตามเล่นค่ะ
ก็เลขที่บ้านหลังใหม่ของคุณก้องห้วยไร่
เลขสวยทีเดียวนะคะ เก้าเก้าทับหนึ่งหนึ่งเก้า นั่นเองค่ะ
เลขสวยสักขนาดนี้นะคะแถมเจ้าตัวเพิ่งไปไหว้พระขอพรที่คำชโนธ
ที่ขึ้นชื่อเรื่องโชคลาภมาด้วย
ใครจะลองเสี่ยงตามก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะ

ก็ขอเดบิลสู่สายเสี่ยงโชคกับเขาเหมือนกันนะคะ
ล่าสุดค่ะไปทำบุญวันเกิดเพื่อนซีพระเอกร่วมช่องอย่างโดนัทพัทรพล
ก็อุดหนุนคุณลุงขายลอตเตอรี่ในวัดมาแบบกรุบกรุบ
นะจ๊ะแต่น่าเสียดายตรงไหนรู้ไหม
ตรงที่แบบว่าพยายามส่องแล้วส่องอีกนะคะ

ไม่งั้นนะคงมีคนตามบ้างแน่เลยนะคะ
ไม่ค่อยโพสต์แต่โพสต์หลังจากถูกแล้ว
ยังไงก็แล้วแต่ก็ใช้สติในการคำนวณตัวเลข

และใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวเมื่อสักครู่ของเราด้วยนะคะ